ใช่ค่ะมีเหตุที่ต้องตามจับขโมยค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่านุ่มคนนึงเขาวางกระเป๋าทิ้งเอาไว้ที่สถานีขนส่ง
แล้วปรากฏว่ากลับมากระเป๋าหายอุ้ยใครเอาไปอะ
ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดพอดูเท่านั้นแหละอึ้งค่ะ ครับ
เพราะว่าหัวขโมยเป็นพระสงฆ์
คุณผู้ชมพระสงฆ์ที่จะต้องรักษาศีลเนี่ยแต่ทำไมมาก่อเหตุลักษัพ
เนี่ยค่ะตรวจสอบให้เห็นชัดเลยนะคะว่าเนี่ย
พระสงฆ์เขานั่งอยู่ข้างกระเป๋าสัมภาระของใครสักคนนึงแหละ ครับ
แล้วก็มีเหมือนกระเป๋าสะพายท่านก็ค่อยเอามือล้วงหยิบจับ
แบบนี้ตามในวงสีแดงเลยคุณผู้ชม
แต่พอหยิบกระเป๋ามาแล้วเนี่ยนะคะสักพักหนึ่งพระสงฆ์ก็เดินหนีหายไปเลยค่ะ
นี่เป็นพฤติกรรมที่เห็นได้จ่ะเลยนะคะของพระสงฆ์อายุประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี
จะใครอีกล่ะก็หลุยคนเดิมนี่แหละอืม
แล้วก็ระบุข้อความด้วยว่าถูกพระสงฆ์รูปนี้ขโมยกระเป๋าเงิน
ช่วงเวลาเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีที่สถานีขนส่งลำปาง
แล้วเดินออกไปทางด้านหลังขาไม่ค่อยดี เดินได้ช้าอายุระหว่าง ค่ะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีใครพบเห็นก็ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ที่เขาให้เบ
เอาไว้คือบอกรูปภัณฑ์สันธารเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งการติดต่อ
พร้อมสับเลยนะคะครับผู้ที่เสียหายก็คือนายนารากรแซ่
สาวอายุยี่สิบสี่ปีค่ะเขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าเดินทางมาจาก
กรุงเทพมาถึงลำปางช่วงเช้าเนี่ยเขากำลังรอเพื่อนมารับ
ระหว่างนั้นเนี่ยนั่งรอเพื่อนชิวก็วางหมูปิ้งกับกระเป๋าส
ไว้ตรงม้านั่งนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะแล้วเขาก็ออกไปคุยโทรศัพท์
กับเพื่อนคุยเสร็จสับกลับมาเอ้า กระเป๋าตังค์หายไปอะค่ะ
ทำยังไงดีจริงก็ที่สาธารณะทั่วไปโดยเฉพาะที่
แบบนี้ก็จะมีกล้องวงจรปิดเขาก็เลยไปขอดูนะคะก็ได้เห็น
พฤติกรรมของหัวขโมยซึ่งเป็นพระสงฆ์เนี่ยคุณผู้ชม
เขาบอกโอ้โหเสียความรู้สึกมากถ้าเป็นคนธรรมดานี่ก็เข้าใจได้นะ
แต่นี่คือพระสงฆ์ผู้ที่ต้องรักษาศีลรักษาธรรมเนี่ย
ทำแบบนี้ยังไงเขาเลยว่าไม่ได้ล่ะไปแจ้งความกับตำรวจโรงพัก
เมืองลำปางเอาไว้แล้วก็วอนโลกโซเชียลด้วยนะคะ
ชาวเน็ตต่างเนี่ยถ้าใครเห็นเบาะแสมีเบาะแสอะไรก็แจ้งมาด้วย
ในกระเป๋าสตางค์เนี่ยมีเงินสามพันบาทเขาบอกว่าถ้าจะเอาเงินไปเอาไปเถอะ
แต่ขอเอกสารต่างคืนก็พอใจแล้วอะแม่
ใครไม่เจอแบบนี้ไม่รู้จริงนะว่ามันรู้สึกยังไงนะคะ
ห้ามลักทรัพย์นี่ศีลข้อสองนี่นะคะ ข้อสองค่ะ
มันก็เสื่อมเสียนะครับถึงวงการนะครับ
แต่ยังไงซะพระสงฆ์ไม่ได้เป็นแบบนี้ทุก รูปนะ แต่ก็ไม่แน่เนาะ
พาะบางรูปเท่านั้นเอง บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ใช่ดิฉันว่าอาจจะ ปลอมหรือเปล่า